คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
หลังจากเฝ้ารอคอยกันมานานกว่าครึ่งปีนะคะ
ในที่สุดค่ะปลายปีที่แล้วเราก็ได้พบกับสิ่งที่เรียกว่าความหวัง
ซึ่งนั่นก็คือวัคซีนโควิด สิบเก้า ค่ะ แต่พอในเวลานี้ค่ะ
หลังใช้ชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาได้ สิบห้า วัน วัคซีนที่เป็นความหวังนะคะ
กลับกลายเป็นสิ่งที่หลายๆประเทศวิตกกังวลค่ะ ว่าในการหนึ่ง สอง สาม
กลับกลายเป็นสิ่งที่หลายๆประเทศวิตกกังวลในการตัดสินใจว่าจะฉีดให้กับประชาชนดีหรือไม่ค่ะ
ปัญหาความวิตกกังวลในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ ส่วนใหญ่เกิดขึ้นกับบรรดาประเทศแถบเอเชียค่ะ
เพราะหากสังเกตนะคะจะเห็นได้ว่าแม้ประเทศเอเชียเหล่านี้นะคะ
จะได้รับการยกย่องว่ามีการ หนึ่ง สอง สาม แม้ประเทศเอเชียเหล่านี้นะคะ
แต่กลับพบค่ะว่าการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนนั้นเป็นไปอย่างเชื่องช้าค่ะ
ส่วนทางกับซีกโลกตะวันตกเลยนะคะที่แต่ละประเทศเนี่ย
ต่างรีบเร่งดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนอย่างเร่งด่วนค่ะ
ซึ่งความเชื่องช้าที่ว่านั้นนะคะก็มีการคาดการณ์ว่าอาจนำไปสู่การสูญเสียชีวิตอีกนับล้านค่ะ
แล้วก็กลับสู่สภาพปกติได้อย่างยอดเยี่ยม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็กลับสู่สภาพปกติได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ
ก็พบกับปัญหาไม่กล้าฉีดวัคซีนให้กับประชาชนเช่นกันค่ะ
จนหัวหน้าพรรคหนึ่งสองสามจนหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านนะคะถึงกับทนไม่ไหวค่ะ
ออกมาตั้งคำถามจี้นายกรัฐมนตรีจาซินดาอาเดินนะคะ
ซึ่งจากไทม์ไลน์นะคะคาดว่าจะเริ่มในช่วงครึ่งหลังปีนี้ค่ะ
ไม่ต่างกับเกาหลีใต้นะคะที่แม้จะได้รับการยกย่องอยู่บ่อยครั้งว่าเป็นประเทศที่มีการจัดการโควิด สิบเก้า ได้อย่างดีเยี่ยม
แต่พอมาถึงขั้นฉีดวัคซีนค่ะอัตราการก้าวเดินกลับไม่ทันใจ
แน่นอนค่ะว่ารัฐบาลเกาหลีใต้ก็ออกมาแก้ต่างทันทีค่ะว่าการก้าวเดินด้วยอัตราเท่านี้เนี่ยปลอดภัยกว่า
ซึ่งตามแผนแล้วเนี่ยจะเริ่มฉีดวัคซีนในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
ขณะที่ฮ่องกงเองนะคะถึงจะมีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ในแต่ละวันเพียงเล็กน้อย
แต่จนถึงตอนนี้ค่ะก็ยังไม่มีการอนุมัติการฉีดวัคซีนแบบเฉพาะเจาะจงสักทีนะคะ
ซึ่งรัฐบาลฮ่องกงเองก็บอกเพียงว่ากำลังรอรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อมูลการทดลองทางคลินิกอยู่
เพื่อใช้ประกอบแผนการขับเคลื่อนการฉีดวัคซีนที่จะเริ่มในเดือนกุมภาพันธ์นี้
หนึ่ง สอง สาม จะเกิดขึ้นภายในสิ้นเดือนมกราคมค่ะ
และวัคซีนแอสตราเซเนกานะคะก็จะเกิดขึ้นในเดือนถัดไป
ก่อนจะเริ่มมีการฉีดวัคซีนในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
แค่ไม่กี่ประเทศเอเชียที่ว่ามานะคะก็เห็นได้แล้วค่ะว่า
ส่วนใหญ่จะเริ่มฉีดวัคซีนกันจริงจัง
ก็รอไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ตรงกันข้ามกับสหรัฐอเม
หนึ่ง สอง สาม ตรงกันข้ามกับสหรัฐอเมริกาแล้วก็สหราชอาณาจักรนะคะ
ที่ประชาชนได้รับการฉีดวัคซีนแล้วเกือบ สิบสี่ ล้านเข็มค่ะ
หลังเร่งอนุมัติ หนึ่ง สอง สาม หลังมีการเร่งอนุมัตินะคะ
เมื่อเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมาส่วนอิสราเอลเองก็มีการจัดส่งแล้วสองล้านโดส
หรือคิดเป็นสัดส่วนการฉีดวัคซีนอยู่ที่ ยี่สิบสอง เข็มต่อ หนึ่งร้อย คนค่ะ
ทำไมประเทศเอเชียถึงกังวลนักนะคะหนึ่งสองสาม
ทำไมประเทศเอเชียถึงกังวลกันนักกับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ
ตามจริงแล้วนะคะควรจะรีบดำเนินการ หนึ่ง สอง สาม
ทำไมประเทศเอเชียถึงกังวลกันนักกับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า
ที่ตามจริงแล้วเนี่ยควรจะรีบดำเนินการเพราะตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา
ก็เฝ้ารอคอยกันมาตลอด ซึ่งหนึ่งในเหตุผลของรัฐบาลแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทางสาธารณสุขในบรรดาประเทศเอเชียเหล่านี้นะคะ
รวมถึงไทยด้วยค่ะ ก็คือนี่เป็นครั้งแรกค่ะที่มีการนำเทคโนโลยี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มาใช้กับวัคซีน
เพราะหวังว่าจะเข้าไปผลิตโปรตีนในการพัฒนาภูมิคุ้มกันแอนติบอดีในร่างกายมนุษย์ ซึ่งการเป็นครั้งแรกนี้ล่ะค่ะ
ที่ทำให้เขาวิตกกังวลว่ามันจะทำได้จริงไหม และอีกอย่างค่ะที่สร้างความวิตกมากที่สุดก็คือ
การพบว่าคนที่ฉีดวัคซีนเนี่ยมีปฏิกิริยาแพ้บางอย่างค่ะ ทั้งการช็อกจากอาการแพ้รุนแรง
หรือแม้แต่ข้อกังขานะคะเกี่ยวกับการเสียชีวิตของเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ที่เกิดขึ้นหลังจากฉีดวัคซีนไฟเซอร์เพียงสิบหกวันค่ะ การกังวลมากไปนะคะ
แง่หนึ่งก็อาจเป็นผลเสียต่อประชาชนที่เฝ้ารอคอยการฉีดวัคซีน
เพราะไม่อยากจมอยู่กับวิกฤตโควิด สิบเก้า นานไปกว่านี้
แต่อีกแง่หนึ่งค่ะก็ถือเป็นการสร้างความมั่นใจในประสิทธิภาพของวัคซีนด้วย
ซึ่งต้องยอมรับนะคะว่าเทคโนโลยีที่ใช้ในวัคซีนไฟเซอร์แล้วก็โมเดอร์นา
ไม่เคยใช้ในมนุษย์มาก่อนแม้ว่าจะดูเหมือนว่ามีความปลอดภัย
แต่การมีข้อมูลเพิ่มเติมก็ย่อมดีกว่าค่ะ
อีกหนึ่งข้อกังวลของบางประเทศนะคะซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเออกังวลเกินไปหนึ่ง สอง
ซึ่งบางคนอาจจะมองว่ากังวลเกิน หนึ่ง สอง สาม ซึ่งบางคนอาจจะมองว่ากังวลเกินความเกิน หนึ่ง สอง
ซึ่งบางคนอาจจะมองว่ากังวลเกินไปหรือเปล่านั่นก็คือการที่บริษัทยาเหล่านี้นะคะ
ได้รับการคุ้มครองทางกฎหมายในการเจรจาต่อรองค่ะ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเกาหลีใต้ปาร์คนึงฮูนะคะ
ออกมาเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมา หนึ่ง สอง สาม ปาร์คนึงฮูนะ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเกาหลีใต้ปาร์คนึงฮูนะคะ
ได้ออกมาเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมาว่าหลายประเทศค่ะกำลังถูกบีบบังคับเข้าสู่สัญญาที่ไม่เป็นธรรมกับบริษัทยาเหล่านี้
ก่อนจะทิ้งท้ายนะคะว่าการรีบเร่งฉีดวัคซีนให้กับประชาชนก่อนที่จะมีความแน่ชัดในความเสี่ยงยังไม่จำเป็นสำหรับชาวเกาหลีใต้ค่ะ
ขณะที่ในมุมมองนักธุรกิจอย่างหนึ่ง สอง สาม ขณะที่ในมุมมองนักธุรกิจอย่างประธานโรงแรมฮาลีลีลานะคะ
ขณะที่ในมุมมองนักธุรกิจอย่างประธานโรงแรมฮารีลีลา นามว่าอารอนฮารีลีลา อดีตประธานสำนักงานหอการค้าฮ่องกง กลับมองอีกมุมนึงค่ะ เพราะมองว่าทุกวันนี้นะคะ ประชาชนทั่วโลกเนี่ยต่างพยายามเอาชีวิตรอดอยู่แล้ว และตัวเขาเองก็คิดว่าประชาชนที่มีความพร้อมเนี่ยควรได้รับการฉีดวัคซีนทันทีที่เป็นไปได้ ซึ่งความกังวลที่มากเกินไปก็อาจจะทำให้การติด หนึ่ง สอง สาม ซึ่งความกังวลที่มาก

แม้ประเทศเอเชียที่ว่ามานี้นะคะจะมัวกังวลไม่เริ่มฉีดวัคซีนให้กับประชาชนสักที
แต่พวกเขาค่ะก็กว่าซื้อวัคซีนมากักตุนไว้ไม่น้อยเลยทีเดียว
ซึ่งนั่นนะคะอาจส่งผลในอนาคตได้
เหล่านั้นอาจไม่สามารถใช้ได้
หรือบางทีอาจหมดอายุไปก่อนค่ะ
ซึ่งนั่นอาจจะกลายเป็นโศกนาฏกรรม

แต่อาจจะอยู่ที่ว่าการดำเนินการนั้นจบ
เข้มแข็งอย่างไรค่ะ เมื่อสงสัยเราหาคำตอบ